ส่วนวันนี้นะครับทีมวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยครับมีการประกาศรายชื่อออกมาเพื่อที่จะเรียกเข้ามาฝึกซ้อมลงแข่งขันสองรายการใหญ่ครับ
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อ สิบห้า ผู้เล่นทีมชายนะครับที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมเพื่อลงแข่งขัน สอง รายการใหญ่
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับสำหรับรายการนี้
และอีกหนึ่งรายการก็คือวอเล็กบอลชายชิงช้ำโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนอาเซียนในวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมครับ
ทีมชุดนี้ก็จะนำทัพมาโดยกัปตันทีมกิติคุณศรีอุทวงศ์พร้อมด้วยจีรายุรักษาแก้วกฤษดาสมคเนนะครับนอก
นอกจากนี้นะครับยังมีนักวอเล็กบอลในรุ่น ยู ยี่สิบ หรือว่าอายุไม่เกิน ยี่สิบ เนี่ยติดเข้ามาในทีมนี้ด้วยถึง ห้า คนครับก็มี
สุพัฒน์กันวิหก กันตพัฒน์คูณมี กิติพงศ์สุขศาลา ฉัตรมงคลประเกตแก้ว และมือเซตอย่างบุญฤทธิ์วงทรนะครับ
โดยนักกีฬาจะเข้ารายงานตัวและทำการฝึกซ้อมในวันที่ สาม สิงหาคมนี้เวลา สิบห้านาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น สอง อาคารที่พัก สองร้อย เตียงครับ